นี้หน่อยฮะที่สิงห์บุรีเนี่ยมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ตำรวจไปทำร้ายวัยรุ่นนะที่เขาขี่จักรยานยนต์มานะครับ

แต่คำถามก็คือว่านี่
กระชากลงมาแล้วต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ

นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนี่ฮะ
ถนนสายบุ้งกี่นางบวชอำเภอค่ายบางรจันทร์ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
นี่ตีหนึ่งครึ่งนะฮะ ของวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะ
กระบะสายตรวจขับมาจอดริมถนนแล้วมีตำรวจสามนายเปิดประตูรถลงมา
กระชากเด็กวัยรุ่นที่นั่งคล่อมจักรยานยนต์แล้วก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ฮะ
กระชากลงมาแล้วไปจับกดลงนอนกับพื้น
แล้วมีคนนึงเนี่ยเอาเท้าเตะเข้าไปทีนึงต่อยไปอีกทีนึง
อีกสองคนก็ไม่ได้มีท่าทีจะห้ามปรามอะไรเลย
ก่อนที่วัยรุ่นคนนี้ จะลุกขึ้นยืนนี่ฮะ

ไม่เป็นไร ถ่ายครับพี่ถ่ายมาถ่ายใกล้ๆ

อันนี้เป็นภาพจากชาวบ้านที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม

จะมีเสียงตำรวจเหมือนกับบอกให้ไปถ่ายใกล้

อืมอ่าแต่ตอนแรกเนี่ยที่เห็นชัดชัดจะเป็นภาพมุมสูงจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเป็นร้านขายแบตเตอรี่นะครับ
บนถนนสายบุ้งกี่นางบวชที่ค่ายบังรจันทร์สิงห์บุรีนะฮะ
จุดเกิดเหตุเลยนะครับได้เจอกับคนที่ถ่ายคลิปมือถือเอาไว้ได้

อยู่ในบ้านได้ยินเสียงรถเนี่ยเหมือนกับขับไล่กัน
แล้วมีเสียงเบรกดังมากดังจนตกใจ
ต้องเปิดประตูบ้านออกมาดูตีหนึ่งกว่านะ

ภาพที่เห็นคือกระบะสายตรวจเนี่ย
กำลังไล่จักรยานยนต์ที่มีวัยรุ่นสองคนเนี่ยขี่มาด้วยกัน
แล้วเห็นวัยรุ่นเนี่ยพยายามขี่รถนะเพื่อจะหนีตำรวจ
โดยวนรอบบ่อน้ำแถวนั้นอยู่หลายรอบ ตำรวจก็ขับรถไล่ตาม
จนวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปบนบนฟุตบาทนี่บนถนนตรงนี้นี่นะฮะ
แล้วไปหยุดอยู่ตรงร้านแบตเตอรี่ตำรวจไล่ตามมาทัน
คือตอนนั้นเขาบอกเขาได้ยินเสียงวัยรุ่นเนี่ยตะโกนบอกตำรวจบอกยอมแล้วยอมแล้ว
นี่ฮะเขาก็เอากุญแจเนี่ยมาเปิดประตูบ้านแล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้ก่อน
เห็นวัยรุ่นคนหนึ่งตอนนั้นลงไปนอนอยู่ที่พื้น แล้วมีตำรวจเนี่ยตะโกนมาหาเขาบอกถ่ายอะไร
แล้วก็บอกว่าให้มาถ่ายใกล้ใกล้แต่ตัวเขาไม่เข้าไปเขากลัวนะฮะ
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะพาเด็กวัยรุ่นกับจักรยานยนต์เนี่ย
ขึ้นรถกระบะสายตรวจแล้วก็ขับออกไป
ซึ่งตอนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกเขาก็ไม่เห็นหรอก
เรื่องทำร้ายเนี่ยเขาไม่เห็นหรอกเพราะว่ามุมมันมุมราบ

เห็นจากกล้องวงจรปิดนี่แหละที่มีการกระชากตัวมาแล้วก็ทำร้าย
ตีหนึ่งเกือบตีสองครับผมได้ยินเสียงรถ
มันเบรกแล้วเหมือนมันไล่กันนะครับ
หนีรถตำรวจ ที่โดมครับที่โดมที่มีหลังคาเนี่ยใช่ครับ
แล้วก็หนีวนรอบคลองอะครับคลองหลังโดมประมาณสามรอบครับ
แล้วก็ขี่รถไปข้างหลังมันมีทางออกไปข้างหลังอย่างนี้ครับ
แล้วไปออกตรงซอยวัดยางแล้วก็ออกมา
แล้วก็หนีมาทางร้านผมใช่ครับแล้วผ่านหน้าร้าน
แล้วก็ยูเทิร์นไปฝั่งอีกตรงข้ามครับ
แล้วก็ย้อนมาถึงหน้าร้านแบตเตอรี่ครับ
ใช่ครับ จากนั้นพอย้อนมาถึงหน้าร้านแบตเตอรี่แล้วเป็นยังไงครับผม คือคือผมได้ยินเสียงเด็กเด็กบอกว่าผมยอมแล้วครับแล้วก็ลงจากรถแล้วตำรวจก็ลงมาแล้วผม
ผมก็หากุญแจเปิดประตู นี่ฮะ คุณติกิติศักดิ์เนี่ยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับจากการตรวจสอบพบว่าตำรวจทั้งสาม
เราก็ถามไปยังพันตำรวจเอกจอมพลนะฮะท่านเป็นภูมิกับการสพค่ายบางรจันทร์
ท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นพ่อของเด็กวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายมาแจ้งความแล้วที่สพค่ายบางละจันทร์
บอกว่าลูกชายถูกตำรวจสามนายทำร้ายร่างกาย ซึ่งผู้เสียหายเป็นเยาวชนชายอายุสิบสี่ปี
ตอนนี้ก็ส่งไปตามขั้นตอนก็คือเรื่องไปยังอายการสิงห์บุรี
เพื่อให้นักสังคมสงเคราะห์และสหวิชาชีพร่วมกันสอบปากคำ
แล้วก็ส่งตัวเด็กที่ได้รับความเสียหาย
ที่เป็นผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
กำลังรอเรื่องของใบรับรองจากทางแพทย์อยู่
ส่วนตำรวจสามนายนี่ในกล้องวงจรปิดตรงนี้
ภูมิกับการสพค่ายบังรจันทร์บอกว่าเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกหนึ่งนาย
เป็นชั้นในสิบอีกสองนาย ตอนนี้สั่งให้ทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงมาแล้ว
แล้วจะส่งให้คณะกรรมการปปช พิจารณาความผิดด้วย
จากการสอบสวนตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตอนเกิดเหตุ
จักรยานยนต์คันนั้นมีพฤติกรรมต้องสงสัยเลยเรียกตรวจ
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเยาวชนนะตอนเข้าตรวจค้น ยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
แต่ผู้เสียหายเนี่ยขัดขืนแค่พยายามจะทำให้นั่งลงตามยุทธวิธี
เดี๋ยวลองฟังท่านภูมิกับนะฮะ เนื่องจากคดีนี้ เขาอ้างว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยกระทำผิดระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตามระเบียบก็ต้องส่งให้ปปช ระยะเวลาไม่เกินสามสิบวันเนี่ยครับขั้นตอนที่เราได้ดำเนินการไปครับเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้กำลังแต่ว่ามีการที่เมื่อมีการเข้าพยายามตรวจ
ขณะนี้ก็รอผลการตรวจจากโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อยืนยันอาการบาดเจ็บของเยาวชนชายนะครับ

ทางภูมิกับการสพค่ายบรรจันทร์บอกว่า
เบื้องต้นก็จะแจ้งข้อหากับตำรวจสามนายนะฮะ
แล้วก็ส่งเรื่องให้ปปชเนี่ยพิจารณาเรื่องความผิดด้วย
ทางวินัยก็สั่งลงโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว